คุณผู้ชมคะตามกันต่อเรื่องนี้หน่อยค่ะขอเปลี่ยนอารมณ์ข่าวเลยนะคะ
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีชาวบ้านเขาเชื่อว่าไปเอาไม้จากเล้าหมูเก่า
ไปทำสร้างบ้านครับแล้วมันก็มีอาถรรพ์เมื่อวานเนี้ยหมอปลามือปราบสัมภเวสีลงพื้นที่ไป
หมอปลาบอกว่าเอาอย่างนี้เอาให้ชัวร์ขอนอนค้างคืนดีกว่าครับนอนค้างคืนจะได้รู้ว่ามีวิญญาณมีผีมีอะไรไหม
อันนี้คือภาพเมื่อวานที่หมอปลาไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็อยู่ยาวจนกลางคืนจนนอนค้างอะค่ะ หมอปลาไปที่บ้านของนายอารันคำแสงอายุห้าสิบสอง
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ นายอรัญขอความช่วยเหลือ
บอกว่าสองเดือนก่อนเอาไม้จากเล้าหมูเก่ามันเป็นเล้าหมูร้างอยู่หลังบ้านห่างออกไปห้าร้อยเมตร
เอามาสร้างบ้าน ชีวิตความเป็นอยู่เปลี่ยนไปเลย ครับ
กลางคืนได้ยินเสียงประหลาดทุกคืน ตอนนอนมีพลังงานบางอย่าง
มาที่ใต้เอวเหมือนจะมาสิ่งร่างอืม
รู้สึกแต่ลุกขึ้นไม่ได้คล้ายถูกผีอำสวดมนต์ชินบัญชรแผ่เมตตาก็ไม่เป็นผล
หมอปลาก็ไปไปที่ล้าวหมูหมอปลาบอกว่ามันมีอาการ
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอาเจียนนะคะ คือตรงไม้เนี่ยไม่เป็นอะไร
ตรงไม้ไม่เป็นตรงกองไม้อะไม่เป็นในบ้านก็ไม่เป็นนะคะ นี่เล้าหมู
เล้าหมูเป็นเป็นที่เดียวเลย นี่ค่ะสัมผัสวิญญาณได้ค่ะ
หมอปลายตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนอนค้างดีกว่า
จะได้พิสูจน์ให้สิ้นสงสัยว่าอะไรมันเป็นอะไรมีผีจริงหรือเปล่า ครับ
ให้นายอารันต์เจ้าของบ้านนอนค้างด้วยนะคะ อ่านี่นี่ค่ะเลยฮะ
เมื่อวานคุณผู้ชมก็เห็นภาพแล้วเนาะปูเสือเนาะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากรู้แหละหมอปลานอนค้างคืนแล้วเจออะไรบ้าง
ยุงหามไหม ปรากฏว่าหมอปลาบอกว่าหุย มันแบบรู้สึกแปลก
ผิดปกติทั้งคืนเลยอะ ตั้งแต่เริ่มเอาปูเอาเสือไปปู
อ่านี่นี่ ตอนแรกก็ปูเสือประมาณสามสี่ทุ่มใช่ไหม ครับ
หมาหอนต้อนรับเลย หมาหอนต้อนรับตั้งแต่แรกตั้งแต่ปูเสือ เหรอ
ปุ๊บเนี่ย ช่วงนี้ผมกำลังเข้ามา ปรากฏว่าหมา
ช่วงนี้ผมกำลังเข้ามา ปรากฏว่าหมาเริ่มหอน
ปูเสือปุ๊บหมาหอน ต้อนรับปั๊บ ช่วงนี้ผม กำลังเข้าม แกไปถูกที่ใช่ไหม

เล้าหมูนะ ทำไมเสียงหมาเยอะเหลือเกิน เล้าหมูเล้าหมูจริง
แต่หมอปลาบอกหมอปลาก็หลับนะ ก็นอนหลับนะคะหลับจนตีหนึ่งค่ะ
หมอปลาบอกว่ามันก็กึ่งหลับกึ่งตื่นได้ยินเสียงแปลก
เหมือนมีคนเดินอยู่รอบเล้าหมู แล้วก็เหลือไป เห็นเต่า
เป็นเต่าเผือก เต่าเผือกตัวใหญ่มากเดินอยู่ เต่าเหรอฮะ
แล้วมีผู้หญิงคนนึงเดินอยู่ข้าง ๆแล้วเดินเข้ามาหาหมอปลา อื้อฮือ
ครับ คุณผู้ชมตีหนึ่งมีเต่าเผือกกับผู้หญิง ตีหนึ่งเหรอ?
เดินมาหา จนตีห้า ครับ เห็นวิญญาณผู้ชายสูงใหญ่ตัวแบบดำ
ผมหยิกหัวเธอออกมาชี้หน้าแล้วด่าว่าอย่ามายุ่ง
โอ้โห ใช่ แต่ละอย่างที่เจอหมอปลาบอก ชี้หน้าหมอปลาเลย ครับ
ตื่นเช้ามาก็เลยถามทีมงานอีกคนนึงที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ทีมงานบอกว่าเห็นเต่าเหมือนกันแต่เต่าตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็ก
เต่าตัวเล็ก หมอปลาก็เลยบอกว่าอุ๊ยไอ้เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตั้งแต่หมาหอนตั้งแต่เห็นเต่าตั้งแต่เห็นวิญญาณเนี่ยนะครับ
นี่คือวิญญาณผีโป่ง ที่สัมผัสได้ตั้งแต่เดินเข้าไปที่ล้าวหมูร้างตั้งแต่ต้น
ครับ สิ่งที่เจ้าของบ้านเจอก็อาจจะเกิดจากการที่เอาไม้จากเล้าหมูนี้ไปทำบ้านโดยไม่ได้ขอ
ไม้พวกนี้พอรื้อไปเนี่ยมันก็ทำให้ฝนตกทำให้น้ำท่วม
แล้วฝนตกน้ำท่วมในที่ที่วิญญาณของผีโป่งอยู่ คือมันเคยมีไม้กั้น
พอรื้อไม้ไปฝนตกน้ำท่วมเลย ก็ตรงนั้นมันเป็นที่อยู่ของวิญญาณผีโป่ง
เดิมเขาสร้างเป็นเล้าหมูอยู่ พอน้ำท่วมวิญญาณก็ต้องออกมา อ่า
มาหลอกหลอนหมอปลาบอกแบบนี้เมื่อเช้าเออ
หมอปลาเลยบอกว่างั้นทำพิธีให้
ก็เตรียมอุปกรณ์ขันน้ำมนต์ทูบเทียนทำพิธีปัดเป่าดวงวิญญาณชั่วร้าย
ครับ อืม ก็เดินเข้าไปที่ข้อหู เอาอีกแล้ว
หมอปลาอาการไม่ดีอีกแล้ว เนี่ย ทำไมฮะ อุ้ย
อาเจียนอีกแล้วเหรอ พออืดพออม ใช่
เป็นแบบนี้อีกแล้วค่ะ แกไม่ได้กินข้าวเช้าหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นอาการหมอปลานี่นี่ เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห แถวนี้กลิ่นมันแรงมั้งเมื่อคืนก็มาตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ
แต่หมอปลาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพยายามทำพิธีให้เสร็จ
ครับ ก็เรียก นางวรวรรณน้องสะพ้ายของนายอารันอะ
ให้ดื่มน้ำมนต์ไล่สิ่งไม่ดีออกจากตัว
เพราะว่าเธอเคยฝันไงฮะฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่
เอามือมาบีบคอแล้วพูดกับเธอว่าอย่าเข้ามายุ่ง
แล้วมีหมาดำตาสีแดงวิ่งมากัดแขนอะอ่า
หมอปลาก็เลยบอกว่าเนี่ยดื่มน้ำมนต์ซะ
แต่ถ้าหนูรู้สึกว่าปลายเท้าหนูมันเหน็บชามันอุ่นหรือเย็น
อย่างใดหนึ่งหนูบอกหมอหมอหมอนี้นะ ขออนุญาตนะ รู้สึกยัง
ชาข้างไหนลูก อย่าเอามืออย่าขยับชาข้างซ้ายนะ
เดี๋ยวพอมือออกเขาเขาจะหายชาอย่าปล่อยมือกันนะ
คือน้องคนนี้ฝันเห็นหมาดำ ที่ว่าหมอดำจะมาตะกุย
ก็คือวิญญาณมันอยู่ในตัวคนนี้แหละแต่ตัวคนนี้ร่างมันไม่ยอมผ่าน
แค่นั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวหมอทำน้ำมนต์พรมให้แล้วก็รถหนูก็จบ
แล้วก็ลื้อแม่งไปเลยปลูกแล้วผีมันจะเก่งกว่าเราไม่ได้หรอก
หมอปลาก็เลยเชื่อว่านี่คือวิญญาณจริงนะคะ
ที่เจ้าของบ้านเขารู้สึกได้สัมผัสได้เขาฝันถึงอะ
คือวิญญาณตามมารังความเรื่องไม้ที่ไปรื้อถอนมาจากล้าวหมูร้าง
เอาไปสร้างบ้านนายอารันก็เลยขอบคุณหมอปลาที่มาช่วย
แล้วก็เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายอรันก็ทำพิธีกันเสร็จ
เชื่อว่าน่าจะสบายใจมากขึ้น
มันน่าจะเกิดจากดินโป่งดินโป่งก็คือสถานที่ที่มันสะสมพลังงานของ
สิ่งไม่ดีเกี่ยวกับวิญญาณซึ่งอะตรงดินโป่งอะ
ถ้าใครได้ศึกษาก็จะรู้ว่ามันเป็นดินที่สัตว์เนี่ย
มันชอบขุดคุยเอาไปกิน แล้วมันเป็นที่อยู่ของพวกสัมภเวสีนี่แหละ
มันคือสัตว์เดรัจฉานแต่มนุษย์คือมันสัตว์ประเสริฐ
ซึ่งมันคนละอย่างไง แต่ถ้ามนุษย์มาก้าวไก่พวกนี้

แล้วก็สวดถอนพลังงานเหล่านี้ให้ออกไปครับ

ก็เชื่ออย่างนั้นครับเพราะ ก็ติดตามผลงานหมอปลามานาน
เขาก็ว่าหมอปลาเขาทำได้ครับแล้วก็ช่วยคนมาเยอะ

นี่นะคะก็เจ้าของบ้านก็โล่งใจสบายใจขึ้นนะคะ
เชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่เจอวิญญาณร้าย